อีกหนึ่งกระแสก็พูดถึงกันอย่างมากคือเรื่องของราคาหน้ากากอนามัย
ตอนนี้เริ่มกลับมาสูงอีกแล้วนะ มันจะกลับมา
ตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
กี่บาทแล้วตอนนี้ใครซื้อกี่บาท
โพสต์หน่อยเขาบอกนี่ราคากี่บาทเนี่ยฮะ

บาทโอ้โหเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว
เพราะว่าตอนนี้อะไรประชาชนเริ่มไม่มั่นใจ
วิตกกังวลเพราะโควิดมันกลับมาอีกแล้ว

ต้องไปหาซื้อกับเรื่องของหน้ากากอนามัยกันมา

ว่าหลังจากที่โควิดมันมีตัวเลขยอดเพิ่มขึ้น
ซึ่งพบว่าก่อนที่จะมีการแถลงข่าวด่วนของสมุทรสาครเนี่ย
หน้ากากอนามัยยังไม่แพงเลยนะนะฮะแต่ว่าทำไมล่ะ
ตอนแรกในกล่องหนึ่งมันมีห้าสิบชิ้นราคายี่สิบเก้าบาท
หลังจากแถลงข่าวพุ่งขึ้นไป แปดสิบเก้า บาทนั่นหมายความว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
แถลงข่าวปุ๊บเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะฮะ
อีกรายก็บอกว่าโอ้โหก่อนจะกดซื้อราคาสามสิบเก้ากับห้าสิบ
แป๊บเดียวอ้าวหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทโอ้โหมันเพิ่มขึ้นมาทันทีเลย
คือไม่ควรซ้ำเติมกันใช่ไหมเขาบอกแบบนี้เพราะว่าเพิ่งจะซื้อมาแป๊บเดียวมันแพงขึ้นอย่างนั้นแล้ว
ไม่เห็นใจกันเหรอชาวเน็ตก็ทวงถามแบบนี้นะฮะ
เรื่องของหน้ากากอนามัยเมื่อคืนนี้ครับนายแพทย์วรกิจจริยโสพลนะครับ
ประจำโรงพยาบาลนครท่าฉลอมเองก็เขาบอกว่าตอนนี้นะ
กำลังรับมือกับเรื่องของโควิดอยู่แล้วก็โพสต์ว่า
เพราะอะไรเพราะเขาเป็นโรงพยาบาลในพื้นที่

บุคลากรทางการแพทย์ต้องป้องกันอันดับที่หนึ่งเพราะว่าเขาต้องรักษาผู้ป่วย
ใครสามารถที่จะมีกำลังไปบริจาคได้ที่โรงพยาบาลนครท่าฉลอมได้ตลอดเวล
อันนี้คุณหมอฝากมา ค่ะ มันสำคัญมากยังไงฮะ
เพราะว่าขนาดใน state quarantine ถ้าใส่อุปกรณ์ไม่ครบจำได้ไหม
มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขติดเชื้อนะฮะต้องต้องหาให้เขานะฮะ
ช่วยกันนะคะคุณผู้ชมเข้าใจแหละค่ะว่าเรื่องของหน้ากากอนามัยมันเป็นไปตามกลไกตลาดนะ
ในเมื่อปริมาณต้องการซื้อเยอะราคามันก็เพิ่มขึ้น
แต่ว่าหน้าที่ของรัฐบาลคือท่านต้องเข้าไปเล่นนะต้องไปควบคุมนะ